รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
ชีวิตตอนนี้ผมก็ต้องร้องเพลง
ตามงานบวชงานแต่งหาเงินเลี้ยงตา
ตาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นสมองตีบ

จะเดินไม่ค่อยได้แล้วก็จะพูดไม่ชัด
ผมอยู่กับตาสองคน
พ่อแม่ทิ้งไปตั้งแต่ผมอายุ

ตาเป็นคนเลี้ยงดูผมครับ

ก็เป็นหัวหน้าวงคอยยกเครื่องเสียงยกเวทีอะไรพวกนี้ครับ
เมื่อห้าปีที่แล้วตาก็ปลุกผมขึ้นมาไปโรงเรียน

มือทำไม่ได้ผมทำนานไม่ได้
ก็เมื่อก่อนนี้มีคนพาตาไปฝังเข็มเข็มละพัน

ตาผมจะหาเงินมาฝังเข็มให้ตาให้ ได้ครับ เออร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

และข้ามเพลงนี้ไปเลย

ปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอล ห้าร้อย มิลลิกรัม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

คุณผู้ชมที่กำลังเปิดไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองอยู่ตอนนี้นะครับ

นาฬิกายี่สิบนาทีทั้งสองวัน

พบกับผมได้นะครับป่านุ่มและสาวเป๊กกี้ศรีธัญญา
ตลอดสามเดือนจากนี้เป็นต้นไปนะครับคุณผู้ชม
ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรานะครับก็จะเป็น

เปิดโอกาสให้กับนักสู้ชีวิตตัวจิ๋วนะครับ
เด็กนะครับมาเป็นนักสู้ชีวิตในรายการของเรา
ส่วนกฎิกาเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ
ร้องครบสิบเพลงไม่ผิดเลยรับไปเลยนะครับหนึ่งล้านบาทครับ
วันนี้เราจะเปิดประเดิมกันกับนักสู้รุ่นจิ๋ว
ที่มีความกระตันยูรู้คุณคนแรกของเราค่ะ
ส่วนหน้าตาของเขาจะน่าเอ็นดูขนาดไหน
ความกระตันยูของเขาจะเบอร์แรงขนาดไหน

ผมชื่อเด็กชายกิตเมธนามสกุลพนารัยครับ
ชื่อเล่นชื่อบอส อายุ สิบสอง ปีครับ
เรียนอยู่วัดบางนา อยู่จังหวัดปทุมธานีป หก ครับ
ชีวิตตอนนี้ผมก็ต้อง
ร้องเพลงตามงานบวชงานแต่งหาเงินเลี้ยงตา
ตาเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเส้นสมองตีบเป็นมาห้าปีแล้วครับ
จะเดินไม่ค่อยได้แล้วก็จะพูดไม่ชัด
ผมอยู่กับตาสองคน
พ่อแม่ทิ้งไปตั้งแต่ผมอายุสามเดือนครับ
ตาเป็นคนเลี้ยงดูผมครับ

เลี้ยงผมมาตั้งแต่สามเดือนครับ
ตาชื่อตาตู่อายุห้าสิบสามปีครับ

ก็เป็นหัวหน้าวงคอยยกเครื่องเสียงยกเวทีอะไรพวกนี้ครับ

เมื่อห้าปีที่แล้วตาก็ปลุกผมขึ้นมาไปโรงเรียน
ตาก็เลยพาผมไปส่งที่โรงเรียนครับ
ถือมาพุ่งไม่นานแล้ว
พูดพูดแฮะแฮะแฮะแฮะแฮะ
ก็ผมก็นอนแล้วมโนแล้ว

ตอนนี้ผมก็พูดท้าท้า
พูดไม่ไม่ทัด

มือทำไม่ง่าย
ผมทำนานไม่ได้

ตู่เนี่ยเขาเขามีวงดนตรี

ตู่เขาจะไปขึ้นเวทีเองเลย

กว่าชีวิตตัวเขาเองรับงานวงดนตรีเนี่ยนะครับ
หามรุ่งหามค่ำบางทีก็ไม่ค่อยได้หลับได้นอน
เพราะว่าเวลามีงานเนี่ยต้องเอาเวทีไปตั้งตอนกลางคืน
อยู่มาวันหนึ่งเนี่ยเขาก็ลุกขึ้นมา
ก็มีอาการเหมือนเส้นในประสาทมันดังเปี้ย
เขาบอกว่าดังเปี้ยพอดังเปี้ยเขาก็ชาไปข้างหนึ่งเลย
ตอนที่เป็นครั้งแรกเนี่ยพูดไม่ได้เดินไม่ได้เลย
ตอนนั้นเขาคิดอยากจะฆ่าตัวตายเพราะว่ารับสภาพตัวเองไม่ได้
ถ้าไม่มีน้องบอสเขาตัดสินใจฆ่าตัวตายครับ
ค่ำ ค่ำแล้ว
ทำ นานแล้ว นึกนึก นึกถึงหน้าน้องบอส

คือที่ฟื้นมาเนี่ยเพราะหลานแท้ๆเลย

ถ้าไม่มีเขาเนี่ยและหลานเขาจะอยู่ยังไงคนเดียว
บอสเนี่ยเป็นเด็กดีครับตอนสมัยที่ตาเขาป่วยอะ
น้องบอสเนี่ยเพิ่งจะได้สักหกขวบมั้งเนาะบอสตอนนั้นน่ะ
ตาตู่เนี่ยก็มีน้องบอสเนี่ยที่คอยหยิบยา
หรือเอาน้ำให้ตากินยานี่มีเป็นกองๆเลย
เขาสามารถจัดยาให้ให้กับตาเขากิน
ทั้งเอาผ้าที่ชุบน้ำมาเช็ดตัวตาเอาแป้งทาให้ตา
ผมประทับใจครับประทับใจเด็กคนนี้จริงน้องบอสเนี่ย
ก็เมื่อก่อนนี้ตาเดินไม่ค่อยได้
ก็มีคนพาตาไปฝังเข็มเข็มละพัน
พอฝังแล้วตาดีขึ้นครับ
ตาผมจะหาเงินมาฝังเข็มให้ตาให้ได้ครับ

ก็มาพบกับน้องบอสนะครับ
เด็กน้อยหัวใจแกร่งขอยืนด้วยลำแข้ง
เพื่อดูแลตาที่พิการเชิญครับ

เอาละครับทางนี้ มากับใครครับวันนี้

ตาใหญ่อีกคนนึงซึ่งเป็นเพื่อนของ

ตาตู่นะครับอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับ
ขอต้อนรับนะครับคุณตู่กับคุณใหญ่นะครับ

ค่ะ

ขอพูดคำนี้ก่อน

อยู่กับตาตู่มาตั้งแต่อายุเท่าไหร่

แม่เขาจะไปอยู่กับคนอื่นแล้ว
ผมก็เลยเข้าใจผมก็เลยไม่ค่อยพูดอะไรครับ

เขาก็รับบางครั้งเขาก็บอกว่าเขายุ่งอยู่ทำงานอยู่

ถ้าแม่ดูอยู่บอสอยากบอกอะไรกับแม่
อยากจะบอกกับแม่ว่าให้แม่กลับมาหาตากับผมบ้างครับ
ทุกวันนี้ตาเจ็บปวดตรงไหนบ้างทรมานตรงไหนบ้าง
ไม่ครับมีแต่ที่ตาเดินไปแล้วก็เดินไม่ค่อยตรงพูดก็
ตาออกไปคนเดียวก็พูดไม่ค่อยได้ ก็จะมีอยู่แค่นี้
บอสผูกพันอะไรกับคุณตาบ้าง?
ก็ผูกพันตาเป็นได้ทุกอย่างเป็นได้ทั้งพ่อเป็นได้ทั้งแม่เป็นเพื่อนได้ครับ ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าช่วงนี้คุณแม่มารับแล้วบอกว่าให้ไปอยู่กับคุณแม่แล้วให้ทิ้งตาบอสจะไปไหม
ไม่ครับถ้าอย่างนั้นผมเอาเอาตาไปด้วย
อสไม่เบื่อตาเหรอตาเป็นอย่างนี้ต้องเราต้องมาดูแล
ไม่ครับ ตาเคยเหนื่อยกับผมมาเยอะแล้ว
ตาตูถ้าลูกสาวมาแล้วบอกพ่อจะเอาลูกไปเลยนะพ่ออยู่คนเดียวได้ไหม

ณตอนนั้นนะคะพี่ใหญ่เขาพูดไม่ได้เลย

ผม๓เดือนแรกเนี่ยหกโมงเย็นผมต้องถึงที่บ้านเขาทุกวัน
ตู่เนี่ยก็จะได้เพื่อนข้างบ้านรอบบ้าน
เป็นเพื่อนบ้านที่ดีอะ เอาข้าวเอาน้ำมาให้เพราะเขาเริ่มจะไม่มีรายได้แล้วใช่ไหม

ลูกน้องที่เคยมีอยู่เขาก็ต้องไปหากิน
มีเครื่องชุดเล็กไว้อีกชุดหนึ่งก็รับงานไม่ได้อยู่บ้านคนเดียว

เอ้า ผมโทรผิดเบอร์หรือเปล่านะเปล่าแล้วเขาพูดไม่ได้เพราะเขาอยู่คนเดียว
เราโทรมาก็ต้องหาคนพูดถ้าบอกนอกจากบอสอยู่

ตอนนี้บอสเป็นหัวหน้าครอบครัวซึ่งต้องดูแลตาตู่

บางวันผมก็ไม่มีเงินไปโรงเรียนครับ
ก็ผมต้องไปกินข้าวฟรีแค่โรงเรียนอย่างเดียว

พยายามกินข้าวให้มันเยอะผมจะได้อิ่มขนม
ขนมก็ต้องไม่ต้องกินกินข้าวให้มันอิ่มเลย
แล้วกับข้าวที่บ้านกินกันยังไง
ก็กับข้าวที่บางอย่างก็เหลือไว้ก็เก็บไว้อุ่นแล้วก็กินกัน
ณตอนนี้มีตังค์มากสุดที่บ้านกี่บาท

ตาตู อยากบอกอะไรน้องบอส

เก่งทำงานเก่ง เก่งเก่ง
ทำงานเก่งเรียนเก่งร้องเพลงเก่ง
สิ่งที่พูดมาสามอย่างนั่นคือบอสเก่ง

ใช่ไหมฮะปอต้องชวนคุณตาคุยเยอะนะ
อย่าใช้มือเยอะบอกตาอย่าใช้มือเยอะพูดพูดออกมาพูดออกมา
ก่อนที่จะแข่งที่จะเริ่มมีอะไรอยากบอกกับตาบ้างตาตูเรา
ก็อยากบอกให้ตาสู้อย่ายอมแพ้ครับ

ก่อนจะสู้ต้องมาถามกันก่อนว่ามารายการของเรานะครับน้องบอส
ต้องการเงินทุนเอาไปสู้ชีวิตจากรายการของเรา เท่าไรครับ

ก็อยากให้ตาไปฝังเข็มอีกครับ

ก็สามสี่ครั้งแล้วก็ตังค์ก็ไม่มีก็เลยหยุดไปนานเลย

ก็เขาบอกว่าเข็มละพันครับ

ไปฝังมาทั้งหมดกี่เข็มบอสรู้ไหม อืม
ผมจำไม่ค่อยได้แล้วเพราะมันนานมาก

เข็มละพันเผื่ออาการจะดีขึ้น

เท่ากับว่าน้องบอสต้องร้องเพลง
ให้พวกเราฟังแค่สามเพลงเท่านั้นเอง
แล้วทีมงานเขาทราบมานะว่าบอสเนี่ย
ที่มาออกรายการเราวันนี้นะครับ
หัดร้องเพลงมาได้ไม่นานนี้เองนะครับคุณผู้ชม
จ้ะเดิมทีเนี่ยร้องเพลงเป็นไหม

ตอนนั้นไม่มีเงินตาบอกว่าบอสไปร้องเพลงบอสให้บอสไปร้องเพลงครับ

ตาบอกว่าถ้างั้นก็ต้องไปขอทาน

เอาละบอส สามเพลงเท่านั้น
แล้วในเพลงแรกนี้นะครับตัวช่วยใช้ได้เลย
แต่ตอนนี้อินโทรเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

คืออินโทรเพลงแรกของบอสครับ

เจอปัญหาแบบนี้ตัวช่วยของเรา
เรียกมาใช้งานได้ตั้งแต่เพลงแรกเลยนะครับ

ใช้ได้ทั้งหมดสามแผ่นป้ายตลอดทั้งการแข่งขันนะครับ

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตัวช่วยแผ่นที่สามนะครับ
ที่บอสเลือกก็คือ

เดี๋ยวให้ป่านุ่มถามลูก

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ครับ

เปิดไปแล้วแผ่นที่บอสเลือกนะครับ

ตอนนี้เหลือแผ่นที่หนึ่งแผ่นที่สอง
แผ่นที่สี่ ห้า หกที่เลือกได้นะครับ
บอสครับตกลงเลือกแผ่นไหนครับ
ตัวช่วยอีกแผ่นหนึ่งนะครับที่บอสตัดสินใจเลือกนะครับ
แผ่นที่สองก็คือ ร้องเพลงเก่งของคุณครับ ตีมือ นี่เท่ากับว่า
ร้องเพลงเก่งของบอสโดยถ้าเกิดร้องผิดขึ้นมาหนึ่งคำ

ว่าร้องไม่ผิดนะครับครับเพลงเก่ง
ของบอสที่ให้ไว้กับทางทีมงานเพลงอะไรครับ แต๋วจ๋าส่งกำลังใจให้เขาด้วยค่ะนี่คือเพลงเก่งของเขาถ้าเขาร้องได้ครบถูกทุกคำจะรับทันที หนึ่งหมื่น บาทค่ะแต๋วจ๋าครับ ครับ มาถึงเพลงที่หนึ่งครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

แต๋วจ้า เห็นใจเธอนะแต๋วของพี่
พี่หลงรักแต้วมานานทุกวันคิดถึงคนดี

ปราณีพี่บางเหลือไร
แต๋วเอ๋ย ก่อนนี้พี่เคยมีน้องอยู่ไกล
เดี๋ยวนี้แต๋วจากไปไกลทิ้งพี่ให้โศกอะไร
แต้วไปอยู่ไหน ไม่บอกพี่เลย
พี่หลงรักแต้วมานาน เห็นใจพี่เธอตะวัน
อย่าทรมานด้วยการเฉยเมย
กลับมาเถอะนะที่รัก อย่าช้านักสิซ้ำเชย
แต่ว่าเอ้ยเห็นใจหน่อยสิ
เตวจ้า
กลับคืนบ้านนาเถอะนะควันพี่
แต่ว่าผิดพี่ให้อภัย ถึงใครเขาไม่ปราณี
กลับเถิดคนดี พี่ยังต้องการ
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต